คุณผู้ชมคะจากกรณีที่นักศึกษาไทยสองคนไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็หายตัวไป
ตอนนี้ครอบครัวของนักศึกษาทั้งสองคนเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการกู้ซากรถขึ้นมาเรามีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ
คุณกลทีศรีดานนบค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการกู้ซากรถยนต์ขึ้นมาจากเหวนะคะคุณกลทีคะ
วันนี้คุณแม่ของทั้งสองคนได้เดินทางมาถึงอเมริกาแล้วนะครับ
ท่านกงสุล ใหญ่ ก็ได้ไปรับที่สนามบินนะครับแล้วก็พามาที่นี่นะครับ ทัพ เกษตร
แล้วก็เราได้ไปที่โรงแรมนะครับทางโรงแรมเนี่ยก็ได้พูดอธิบายให้ฟังนะครับว่า
เขา book มาสองคืนนะครับแต่พอถึงเวลาที่จะต้อง check out ก็ไม่ได้มา check out
ทางโรงแรมเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาก็ไปเคาะประตูดูนะครับ
พอไปเคาะประตูก็พบว่าไม่มีคนอยู่เขาก็เปิดดูของข้าวของก็ยังอยู่ครบอยู่
เขาก็ปิดประตูคืนไปนะครับแต่พออีกวันหนึ่ง ซึ่งต้องเช็คเอาท์เป็นวันที่สองแล้ว
ก็ยังไม่มีมาเช็คเอาท์อีก เขาก็เลยเปิดประตูอีกทีหนึ่ง
พอเปิดดูก็พบว่าของยังเหมือนเดิมทุกอย่างเขาก็เลยรู้สึกว่าแปลกผิดปกติ
เขาเลยโทรหาตำรวจนะครับทีนี้ตำรวจเนี่ยในการแบ่งความรับผิดชอบนะครับ
ทางตำรวจเนี่ย เป็นตำรวจที่อยู่ใน ท้องถิ่นของโรงแรมที่พักนะครับ
ก็คือเรื่องคนหายนะครับตำรวจก็ แจ้งว่าคนหาย
และมันอยู่ริมทางด่วนนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นทาง
เขาเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะทำอะไรเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ตอนแรกเขาตั้งใจว่า
คุยกับท่านกงสุลนะครับว่าตั้งใจว่าจะพาคุณแม่มาที่นี่แล้วก็จะเอารถขึ้นบนนี้
แต่เผอิญช่วงที่ผ่านมามีฝนตกแล้วก็ร้อนมากนะครับก็หิมะละลายลงมาเยอะมาก
ทำให้น้ำสูงมากนะครับน้ำเกือบจะมิดทั้งคันเลย
เขาเลยจำเป็นต้องเลื่อนในการที่จะยกขึ้นมานะครับถึงตอนนี้เนี่ยเขาแจ้งว่าจะเลื่อนขึ้น เอ่อเอาวันจันทร์นะครับ
ที่จะยกรถขึ้นมานะครับ แล้วก็สาเหตุที่ทางทางเราได้สอบถามกับทางตำรวจนะครับว่า
เอ๊ะทำไมถึงถึงถึงใช้เวลานานขนาดนี้นี่เวลาเป็นสัปดาห์แล้ว เอ่อพอไปถึงสถานที่เกิดเหตุเราก็เข้าใจครับ
เพราะว่าทางตำรวจบอกว่ามันอันตรายมากลึกมากครับเป็นเป็นภูเขาเป็นหุบเขาที่ลึกลึกจริงๆนะครับ
จุดที่ตกลงไปเนี่ยชันนะครับลงไปเนี่ยชันมากแล้วก็สูงมากคือ
ถ้าเผื่อมีโอกาสที่มี survivor มีคนรอดนะครับเขาจะเสี่ยงลงไป
แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเสี่ยงมากแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย โอกาสที่จะรอดชีวิตเนี่ย
น้อยมากแทบจะไม่มีเลย ค่ะคุณกนทีคะอยากจะให้คุณกนทีอธิบายสถานที่ที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ
คือตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นทางขึ้นเขาแล้วก็ถนนค่อนข้างจะชันมากเลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดหนึ่งระยะทางนะครับจากจาก ตรงนี้นะครับจาก แอล เอ มาที่ตรงโรงแรมเนี่ย
ช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับจากโรงแรมเนี่ยนะครับขึ้นไป King King เอ่อ King Canyon เนี่ยนะครับ
ทางเข้าเนี่ยก็เกือบหนึ่งชั่วโมงละแล้วจากคิงแคนยอนเข้าไปข้างในอีกเนี่ยอีกสี่สิบกว่านาทีนะครับ
เพราะฉะนั้นรวมระยะทางเนี่ยนะครับใช้ใช้ใช้เวลานานประมาณ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงกว่านะครับ
ที่จะเข้าไปในนั้นนะครับแล้วก็ ข่าวที่ให้มาผิดนะครับ
ตอนที่ตกลงเนี่ยไม่ใช่ขาขึ้นนะครับเป็นขาลงขาลงเขานะครับ
ที่ตกทางขวามือนะครับ เอ่อ ก็ยังไม่มีใครทราบว่าสาเหตุที่ตกไปเพราะว่าอะไรนะครับ
แต่เดี๋ยวลองลองดูภาพดูนะครับว่า อาการเป็นยังไง
แต่เท่าที่ดูเนี่ยคงจะพุ่งไปแรงมากนะครับเพราะว่าเหล็กกั้นราวกั้นเนี่ยครับ
แตกกระจุยเลยนะครับยับย่นตรงนั้นหมดเลยนะครับ
แล้วก็ตกลงไปไกลมากนะครับผมกนทีศรีดานพ ไทยรัฐทีวี
ค่ะขอบคุณคุณกลทีนะคะเราก็จะยังคงเกาะติดความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
นิมนต์พระสงฆ์ไทยจากวัดที่เมืองเฟรสโนรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
สวดให้กับนักศึกษาไทยทั้งสองคนที่ยังคงศูนย์หายอยู่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวบอกว่ายังมีความหวัง
ยังหวังว่าจะมีปฏิหารที่จะพบตัวนักศึกษาไทยทั้งสองคนนี้นะคะ